คุณพาไปงานพรมแดงมา

เข้าไปงานพรมแดงเปิดตัวโฟโนล็อกมาเป็นค่ายจัดคอนเสิร์ตแบบบิ๊กบึ้มในเมืองไทยเลยนะคะ
เวลามีคอนเสิร์ตใหญ่ส่วนใหญ่ค่ายนี้เขาจะเป็นการรับผิดชอบนั่นเองนะฮะ
มีทัพศิลปินดาราไปร่วมงานกันเยอะเลย
เจมส์จิบอยโกเซียโพงพร้อมศิลปินในค่ายนะครับ
ดูกันความหล่อความสวยตาลายกันหมดเลยนะคะ

ที่บอกไปว่ารัชดารถติดวันก่อนนะฮะ
อวดโฉมเรียกเสียงกรี๊ดกราดกันเลยนะฮะ
แต่อีกหนึ่งคนที่บอกเลยว่าไม่รู้จะกรี๊ดต้อนรับหรือกรี๊ดไล่ดี
บอกว่าสะดุดตาสะดุดแสงแฟลตสะดุดจนโอ้โห
เห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้าเห็นหน้าแล้วหงายหลังเงิบไปเลยนะ

เป็นพรมสีแดง ตายแล้ว เป็นพรมสีแดง เขาบอกว่าเอ๊ะนี่

ที่ไหนคุณมาดามมด นั่นเอง มา กับน้อง หมาตัวโปรดของเขา นะโอ้โหมาแย่งซีนทุกคนเลยจริงๆ คอสตูมหลุดโลกค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เอามากับน้องหมาชิวา ว่าตัวเดิมค่ะ อืมตาย แล้ว

คงจะไม่กล้าสู้มาดามมด
พี่แจ๊คเขาไปถามมาไปกระซิบว่าเอ๊ะไอเดียชุดนี้
มาจากไอเดียหวยอลละเวงสามสิบล้านหรือเปล่านะคะ

ครูปีชาอะไรมีไฟตรงหัวด้วย

ยังคงความเป็น natural คือ
พยายามแต่งตัวให้กลมกลืนกับผู้คนนะคะ
แล้วก็แบบไม่ให้คนจับได้ว่าเราแบบ
เวลาอยู่ในฝูงชนเราจะดูไม่โดดมากอะไรอย่างนี้

เขาเป็นสายงานถนัดนะในการแต่งตัว

เออตกลงครูปีชา มาดามดเนาะเออ ไม่ใช่ครูปรีชา